กันที่ข่าวนี้ค่ะของคุณเต๋าเนี่ยเขาแต่งจริง
แต่ส่วนคู่นี้เนี่ยกระแสข่าวลือเยอะเลยทีเดียว
ว่าแต่งแน่แต่งแน่แต่งเร็วนี้ไม่รู้จริงหรือเปล่านะสำหรับคุณอุ้มแล้วก็คุณบอล
เขาอัพรูปคู่คู่นี้แล้วบอกด้วยว่าแสดงความยินดีนะ
มีลุ้นว่าข่าวดีของนักแสดงสาวเซ็กซี่อุ้มลักษณะที่ได้รับการเปิดเผยก่อนหน้านี้จากน้องสาวนิวเคลียร์หรรษา
ว่าพี่สาวนั้นอาจเตรียมจูงมือหวานใจบอลกฤษณะดีกรีผู้บริหารโรงแรมชื่อดังในจังหวัดเชียงใหม่
เข้าสู่ประตูวิวาเร็วนี้เริ่มมีเขาลางของความเป็นไปได้สูงมากค่ะ
เมื่อเวดดิ้งกูรูชื่อดังปลาสุจิตเจ้าของห้องเสื้อฟินาเล่เวดดิ้งสตูดิโอ
โพสต์ภาพของสาวอุ้มลักษณะในชุดไทยแสนหวาน
และแฟนหนุ่มพ่อไม้เรือพ่วงในลักษณะวัดตัวเตรียมตัดชุด
พร้อมกับข้อความแสดงความยินดีให้ทั้งคู่นั้นมีรักที่ยั่งยืน
ส่วนจะเป็นข่าวดีของทั้งคู่อย่างที่กองเชียร์ลุ้นกันเยอะอยู่หรือเปล่า
ก็คงต้องรอให้สาวอุ้มออกมายืนยันด้วยตัวของเธอเองนะคะ
และหากว่าเป็นเรื่องจริงเชื่อเลยค่ะว่าคงต้องมีหนุ่มๆปาดน้ำตาเสียดายกันเป็นแถวอย่างแน่นอนค่ะ